มาดูวิธีการของมิจฉาชีพนะคะ
ที่จะหลอกเอาเงินคุณ ห้าร้อย หกร้อย
ซึ่งก็ถือว่าสำคัญมีค่ามากในยุคนี้ทีเดียวนะคะ
เป็นเรื่องที่หมอแหลปนะคะได้โพสต์เตือน
ว่าคุณอย่าไปรับนะคะวัสดุที่ส่งมาที่คุณไม่ได้สั่งเนี่ย
วิธีการก็คือว่าเขาบอกว่าคุณจะเป็นผู้โชคดี
ที่ได้รับของขวัญในกรณีที่บริษัทเขาครบรอบการก่อตั้ง ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีอะไรก็ว่าไป
เขาบอกว่าใครได้รับพัสดุเก็บเงินปลายทางยอด ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท
กระดาษเขียนว่าเนื่องในโอกาสปีที่ ยี่สิบ ของการก่อตั้งบริษัท
จึงมีของขวัญสุดพิเศษสำหรับลูกค้าผู้โชคดี ห้า คน
เป็นเครื่องสำอางดูแลผิวมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีครีมกันแดด มีแผ่นมาร์กหน้า
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลก
มีเซลปคนดังใช้เยอะแยะทีเดียวส่งมาจากต่างประเทศ
แต่ว่าคุณเนี่ยจ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องเสียค่าสินค้าเลย
อย่าไปเซ็นรับนะคะ อันนี้คือวิธีการของมิจฉาชีพ ครับ
ที่จะหลอกเอาเงินของคุณในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
เขาบอกตอนนี้กำลังระบาดเลยค่ะคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ได้นะคะ
หลอกเอาเงินค่าส่งสินค้านี่แหละค่ะ
ก็ระมัดระวังเงินในกระเป๋าเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม